อย่างที่จังหวัดชนบุรีนะครับวันนี้ตำรวจภูทรภาคสองนะฮะ
ชุดสืบสวนก็ไปจับกลุ่มตัวแม่เล้าคนหนึ่ง
ชื่อว่าเจ๊จอยนาป่าอายุสามสิบสองปีนะครับ
ชื่อจริงคือนางสิริพรทอทุ่มนะครับเป็นชาวนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาคดีเป็นธุระจัดหาบริการทางเพศและค้ามนุษย์เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
จับได้ขณะที่กำลังมารับตัวเด็กหญิงอายุสิบสามปีกับเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
กลับจากการค้าประเวณี คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอามาส่งให้ลูกค้าแล้วมารับกลับนะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ถนนสุขประยูนหมู่เก้าตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จากการสืบทราบนะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติกรรมค้าประเวณีเนี่ย
ตำรวจสืบทราบได้จากทางอินเทอร์เน็ตนะ ค่ะ
คือเนี่ยฮะก็มีรูปของเด็กคนนั้นคนนี้แล้วก็ส่งไปให้อ่า
มันมีคงมีช่องทางของเขาอยู่ใช่ไหมให้กับผู้ชายที่ชอบลักษณะแบบนี้
อ่าติดต่อซื้อขายกันมานะครับตำรวจก็เลยล่อซื้อนะฮะ
เด็กหญิงสองคนนะครับในราคาคนละสามพันบาท
บอกว่าเคยทำมาแล้วก็เลิกไปแล้ว
แล้วกลับมาทำอีกส่วนใหญ่ที่ทำก็เพราะว่า
เด็กอะ มีปัญหาทางครอบครัวแล้วมาให้ช่วยอุปการะให้ความอบอุ่น ค่ะ
อ่าก็เลยพาเด็กไปหารายได้ด้วยการค้าบริการทางเพศ
จะให้ค่าตัวเด็กครั้งละเท่าไหร่รู้ไหมสองร้อยบาท ดูเด็กๆน้องๆก็อย่าไปไปยอมเนี่ย เนี่ยมันได้สาม
บาทแต่มันให้น้องสองร้อยบาทนะครับ แต่ก็อ้างว่า คือ ที่เหลือเนี่ยก็จะเก็บ
ไว้ให้เด็กเวลาเด็กจะใช้จะอะไรก็จะมาขอก็จะให้อะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนผู้ที่มาใช้บริการนะครับตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าอันนี้คือตำรวจเขาล่อซื้อเองนะครับเดี๋ยวจะไล่ขยายผลจับกลุ่มต่อครับ
ที่คุยเนี่ยคือเหมือนกับเขา เขาก็หาเด็กที่มันมันมีปัญหาทางบ้านเนาะ เด็กที่มีปัญหาทางบ้านเด็กที่ ครอบครัวแยกกันแล้วก็เหมือนกับเชิงให้ความอบอุ่นไปอยู่กับแม่ไหมเดี๋ยวแม่ดูแลให้อยู่กับแม่นะอย่างนู้นอย่างนี้เด็กก็ด้วยความเป็นเด็กอะเด็กอายุสิบสี่ สิบห้าคงไม่ได้คิดอะไรหรอกที่ไหน ครอบครัวแยกกัน
หนูมาใช้ที่แม่ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่หรอก
เด็กนี้เราไม่ได้ดำเนินคดีนะเพราะเด็กก็เราประสานพมไปนะครับพมก็จะคัดแยกไปว่าเด็กเหล่านี้น่าจะเป็นเป็นเป็นเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้เสียหายซะมากกว่า อืม
คิดค่าบริการขายบริการเด็กครั้งละ พันห้าร้อย ต่อคน
เลยได้เงินของกลางเนี่ยที่ซื้อขายกันเนี่ยสามพันนะครับ

ว่าคนที่ชอบแบบนี้นะฮะ
มีลักษณะนิยมชมชอบแบบนี้
การมีเพศสัมพันธ์แบบนี้กับเด็กกับเยาวชนเนี่ย

โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้านะ
หากถูกจับได้จะถูกดำเนินคดีข้อหา
กระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี

อินเทอร์เน็ตทางลงทางไลน์ทางออนไลน์อะไรพวกนี้เนี่ย

ใช่โอ้โหเราเห็นข้อความเมื่อสักครู่ทางหน้าจอโทรศัพท์ที่คุยอะนะ
มีแฮชแท็กแบบขายตัวแฮชแท็กขายบริการอะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นใครที่เคยติดต่อนะครับทำธุรกิจ
ซื้อขายอะไรต่างกับเจ๊จอยนาป่า
ขอให้รู้ว่าถูกจับกลุ่มแล้ว แล้วหลักฐานอยู่หมดเลย นะคะ ใช่

ไปเลยไปเลยตำรวจจะได้จับตำรวจจะได้จับดำเนินคดี